ระเบิดศึกความมันกับโตโยต้ามวยไทยลีก สองพันสิบหก สัปดาห์นี้
รุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัม สิงห์สยามอขำอิน
เปิดศึกกับพลอยแดงไทเกอร์มวยไทย
รุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัมก้องผาขาวอยุทธชัย
พร้อมลุยกับพญาเสือสิทธิ์ครูดอย
รุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม อนันตศักดิ์สพลชัยภูมิ
บทขยี้กับบาบูต่อผิวหล่อพักดี
รุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม พงศักดิ์เล็ก สอเฮงเจริญ
และเข่ากับปานเพชรพระดอนยิม
รุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม นิโคลัสจิตติยิม
ปะทะกับพลอยทักษิณนอนนาคสิน
ศุกร์ที่ สอง ธันวาคมนี้ สิบหกนาฬิกา